ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์เรื่องราวของความหลอนความเฮียนครับ
นำคุณผู้ชมไปที่ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองคุณผู้ชม
เขามีการร่ำลือกันกับเรื่องราวของความหลอนครับ
เนื่องจากว่าชาวบ้านนั้นไปเห็นดวงวิญญาณของผีตายโหง
ในบ้านของลุงสมพงศ์จันทรักษานะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของความหลอน
ความเฮียนในพื้นที่นี้นะครับซึ่งพอเราได้ยินแบบนี้
ก็ส่งทีมนักสืบอาถรรพ์ไปสำรวจไปสืบในพื้นที่
พบว่าในบ้านของคุณลุงสมพงศ์นั้นมีแต่หมวกกันน็อกวางเรียงกันมากกว่าห้าร้อยใบ
ติดตามเรื่องเหล่านี้พร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ
จิ้งหรีดผีร้องต้อนรับความน่าสะพรึงแห่งรัตติกาล
ที่คลืบคลานเข้าปกคลุมบ้านของลุงสมพงษ์จันทรักษา
บ้านที่ล่ำลือกันว่ามีดวงวิญญาณเฮี้ยนของผีตายโหงอยู่ที่นี่กว่าร้อยร้อยดวง
ซึ่งเจ้าของบ้านเป็นผู้นำพาเข้ามาพร้อมกับหมวกกันน็อกของสะสมนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
คือว่าถ้าเกิดเราไปเก็บหมวกกันน็อกแบบว่าที่มันไม่มีอุบัติเหตุอะมัน
คือสิ่งนั้นผมไม่ชอบผมชอบหมวกที่มันมีอุบัติเหตุ
มันจะได้เป็นสิ่งจูงใจเราว่าให้ครั้งหนึ่งเราไปไหนมาไหนจะสมควรจะต้องใส่หมวกกันน็อก
ทุกวันพระลุงสมพงศ์จะทำบุญอุทิศส่วนกุศล
และเมื่อครบรอบหนึ่งปีก็จะทำพิธีเส้นไหว้เหล่าวิญญาณ
ซึ่งคนที่ผ่านไปมาต่างเห็นว่ามีกลุ่มคนมารับของเส้นไหว้
และรู้ได้ทันทีว่านั่นคือกลุ่มวิญญาณของเจ้าของหมวกกันน็อก
และความหวาดกลัวนี้ยังทำให้เพื่อนบ้านถึงกับต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต
แล้วเราจะเป็นคนที่ชอบอาบน้ำข้างนอกนอกบ้านอะ
อาบน้ำองค์ใหญ่นะไม่ชอบอาบห้องน้ำ
แล้วตอนที่ตอนที่เขายังไม่เก็บหมวกเรายังอาบได้
แต่ตอนที่เขาเก็บหมวกมันมาเรียงไว้ข้างบ้านอะ
เรารู้สึกว่ามันอาบแล้วมันไม่ได้อะมันเหมือนมีคนมองเราอะ
เหมือนเรารู้สึกได้เลยว่ามันต้องมีมีคนมองเราแน่ๆเลย
แล้วตั้งแต่วันนั้นมาเราก็เข้าข้างในแล้วไม่อาบ
แล้วเวลาวันพระวันโกนอะไรอย่างนี้รู้สึกรู้สึกว่ามีหมาหอน

เฉพาะวันที่เขาเห็นเห็นแค่วันนี้มีดวงไฟ
เหมือนกับมีดวงวิญญาณอะไรอย่างนี้ที่เขามาเล่าให้เราฟัง

แต่คราบเลือดและคราบมันสมองยังเกลอะกรัง
ความรุนแรงของอุบัติเหตุทำให้หมวกกันน็อกใบนี้แตก
เหลือชิ้นส่วนเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้น
เป็นรถบัสประสานงานระหว่างสี่แยก
ต่างฝ่ายต่างไม่มามองไม่เห็นกัน
โอ้มันเละหมดเลยทั้งหมวกทั้งคนอะ

ระหว่างตัวเองกับหมวกก็เละไปพอกันเลย
ทีมข่าวพาวฟูหนึ่งในทีมงาน
ที่เชื่อว่ามีสัมผัสพิเศษสามารถมองเห็นวิญญาณ
ให้ใช้ความสามารถนี้พิสูจน์ว่าดวงวิญญาณเจ้าของ
วกกันน็อกดังกล่าวยังอยู่ในที่เกิดเหตุหรือไม่
โดยที่ฟูกับลุงสมพงษ์ไม่เคยพบกันมาก่อน
รู้สึกจะเป็นกางเกง สีออกประมาณกรมท่าหน่อย
แต่ว่าเสื้อเขารู้สึกจะเป็นเสื้อลาย
แต่ช่วงนั้นมันพอมันโดนกระแทกเข้าไป
มันมองดูสีมันเหมือนมันจะจางไปมัน
ทั้งเลือดทั้งอะไรมันกบกันไปหมดอะมันมองดู
แต่ก็รู้ว่ามันพอจะออกสีอยู่บ้าง
ที่สี่แยกเกษมพล ฟูเล่าว่า
เขาได้เห็นดวงวิญญาณถึงสี่ดวง
สิ่งที่ผมเห็นในบริเวณสี่แยกนั้น
เป็นชายสามคน หญิงหนึ่งคน

สิบถึงห้าสิบ ชายสามคนนั้นใส่เสื้อลายสก๊อตหนึ่งคน
ใส่สีดำหนึ่งคน อีกคนไม่เด่นชัด
ลักษณะสีหน้าเลื่อนลอยมองไปรอบทิศ
เขาเดินวนไปวนมาบริเวณสี่แยกนั้น

ทีมข่าวพาโฟย้อนกลับมาที่บ้านของลุงสมพงศ์
บริเวณหน้าบ้าน ผมไม่เห็นดวงวิญญาณนะครับ
บริเวณด้านซ้ายมือที่ติดกับเพื่อนบ้าน
ผมก็ไม่เห็นดวงวิญญาณครับ
จนถึงบริเวณด้านหลังบ้านซึ่งมีพื้นที่ติดกับป่ารกร้าง
สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้นะครับ เป็นชายลักษณะท้วม
มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน
ใส่กางเกงขายาวสีดำ ใส่เสื้อออกฟ้าน้ำเงิน

ดวงวิญญาณที่ฟูเห็นตรงกับคำอธิบายของลุงสมพงษ์ ใ
ผมคิดว่า มีส่วนไปเยอะแล้ว
เพราะว่าการเวลามันนาน
และอีกอย่างเวลาที่ผมทำบุญอุทิศบุญกุศลให้เขา
ก็จะบอกเขาว่าให้ไปจุติในที่ที่ดีที่สมบูรณ์แบบ
แล้วให้หมั่นทำบุญ ถ้ายังจิตยังมีการกุศลอยู่
ผมก็จะบอกเขาแบบนี้ เปรียบหมวกกันน็อกเป็นอนุสรณ์แห่งความตาย หากประมาทหมวกกันน็อกที่รักษาชีวิตอาจกลายเป็นที่สิงสถิตของ